แต่เรื่องราวที่ทำให้เรายิ้มได้มากกว่านั้นก็คือเรื่องของน้ำใจของคนไทยที่ช่วยกันในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นี่แหละ คุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามีสาวใหญ่ใจบุญชาวพังงาคนนึงเธอออกมาแจกไข่ไก่
ไข่ไก่ไข่ไก่นี่แหละแจกกันแบบจุกไปเลยจ้า
โอ้โห เดี๋ยวนะ จุกจุกไหมคะ มาก

ตอนแรกก็คิดว่าเอามาแก้บนแต่เขาเอามาแจกคุณ
ลองนับดูสิคะคุณชนะลองนับดูว่ามีทั้งหมดกี่ฟอง

นับไม่ได้คุณชนะแค่นี้คุณนับไม่ได้

คุณชิสาเขาเห็นแวบเดียวเขารู้เลย
หกหมื่นฟอง ยิ่งคุณพูดยิ่งคุณย้ำผมรู้สึกโง่

มีกี่แผงหกหมื่นฟองกี่แผง หกหมื่นฟองมีกี่แผง

เนี่ยคุณก็รู้ คุณก็รู้ว่าผมตกคณิตศาสตร์
หกหมื่นฟองก็คือประมาณกว่า สองพัน แผงนั่นเองคุณผู้ชม
แล้วสาวใหญ่ใจบุญชาวพังงาคนนี้นะคะก็คือคุณเตือนใจหนักแน่น
เธอเป็นเจ้าของร้านเตือนใจฟาร์มแห่งตำบลโคกกลอยนะคะ
อยู่ในอำเภอตะกัวทุ่งเธอนำไข่ไก่ทั้งหมดเนี่ยมาตั้งหน้าร้าน
แล้วก็รอแจกจ่ายให้กับชาวบ้านกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ค่ะยังไม่หมดเท่านี้นะคะคุณนอกจากไข่ไก่ที่กองใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ยังมีข้าวสารอีกคุณเห็นไหมมีข้าวสารอีกเป็นจำนวนมากที่เตรียมมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
แล้วก็มีจุดตรวจป้องกันการแพร่ระบาดในทุกหมู่บ้านอีกด้วย
บอกแล้วว่าวันนี้คนทั้งตำบลต้องได้เธอบอกอย่างนี้ไปฟังเสียงเธอกันหน่อยจ้า
แจกทั้งหมด หกหมื่นกว่าฟองของตำบลโคกลอย สิบสี่ หมู่บ้าน
โดยให้ รถทุกคันในหมู่บ้านมารับหมู่บ้านละหนึ่งคัน ตามจำนวนของหลังคาเรือนนะคะ
สิ่งที่เราแบ่งปันได้อะไรที่พอจะแบ่งปันได้ก็อยากจะ
แบ่งปันเป็นขวัญกำลังใจแม้จะเล็กน้อยแต่ก็อยากยื่นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
ไหมที่คุณพี่เขาบอกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถึงแม้มันจะเล็กน้อยนะ
แต่อยากยื่นกำลังใจให้กับทุกคนให้มีกำลังใจในการต่อสู้ด้วยกันไปนะคะ
เรื่องราวแบบนี้คือเห็นกี่ทีมันก็อิ่มอกอิ่มใจนะคุณผู้ชม
ก็ต้องขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนนะคะรวมถึงคุณพี่เตือนใจหนักแน่นท่านนี้ด้วย
ที่ออกมาช่วยเหลือกันแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจนะคะ จากประชาชนคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันในยามวิกฤตแบบ นี้นะคะ ค่ะ